ผู้ชายคนหนึ่งสงสัยภรรยาตัวเองเนี่ย

โทรไปถามที่ทำงานก็ปรากฏว่าไม่ได้ไปทำงาน
หายตัวไปสักพักหนึ่งค่ะ
มีคนไปเจอศพถูกเผานั่งยางอยู่ในสวนลำไยนะคะ
ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเพศชายหรือหญิง

ร้อยตำรวจเอกยืนยงไผลล้อมพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรดอยหล่อเชียงใหม่

ชาวบ้านเนี่ยเขาไปพบศพคนถูกฆ่าเผานั่งยางในสวนลำไย
ไม่มีเลขที่ที่ตำบลดอยหล่อในอำเภอดอยหล่อ
ก็ไปพร้อมกับแพทย์และตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่เข้าสอบสวนที่เกิดเหตุค่ะ
บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยพบเศษยางรถยนต์แล้วก็เศษไม้ถูกเผาไหม้
เหลือแต่เศษลวดและเท่าฐาน รวมถึงมีเศษกระดูกถูกเผาอยู่เป็นจำนวนมาก
ตรวจสอบแล้วก็ยืนยันนะคะว่าเป็นเศษกระดูกมนุษย์จริง
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเพศชายหรือว่าหญิงค่ะ
ไปพูดคุยกับนายทีพลปาริเสนวัย สี่สิบสาม ปี
ชาวตำบลดอยหล่อที่มีบ้านอยู่ใกล้กับสวนลำไยที่พบศพ
และเป็นคนไปแจ้งตำรวจว่าสงสัยว่าศพที่ถูกเผานี้น่าจะเป็นภรรยาของตัวเองที่หายตัวไป
ชื่อว่านางสาวจันจิราเกิดแก้ววัยห้าสิบปีค่ะ
นางสาวจันจิราเนี่ยทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ธันวาคมที่ผ่านมาลางานกลับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็หายตัวไป
พอสอบถามกลับไปยังที่ทำงานก็ปรากฏว่าไม่ได้ไปทำงานค่ะ
อภัยนายธีพลนะคะก็เลยตามออกตามหาภรรยา
หากี่ที่ก็หาไม่เจอจนช่วงเย็นวานนี้
ซึ่งห่างจากบ้านพักของตัวเองไม่มากก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
ทางตำรวจเขาก็ได้เก็บเศษโครงกระดูกส่งไปให้แพทย์ภาควิชานิติเวช
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ชนะสูตร
ก็จะมีการตรวจ ดี เอ็น เอ พิสูจน์บุคคลโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนและเร่งติดตามตัวคนร้าย
คาดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับผู้ตายที่ลวงผู้ตายไปฆ่าทิ้งแล้วก็เผาอำพรางคดีค่ะ